คุณผู้ชมครับคลิปต่อไปนี้มันบีบหัวใจเหลือเกินนะครับ
คือเวลาที่คนไข้อาการหนักแล้วแล้วก็ ดูสัญญาณแล้วเนี่ยน่าจะ ต้องจากเราไป
ก็จะมีคนที่โรงพยาบาลนะครับก็คือพยาบาลนี่แหละ
คอยต่อสายไปถึงญาติญาติแล้วก็บอกอาการสุดท้าย
แล้วก็เปิดโอกาสให้คนไข้ได้ฟังเสียงหรือได้คุยกับญาติทางโทรศัพท์

อยากจะขอโทษเขาไหมอยากจะคุยอะไรพูดได้เลยค่ะ
ที่ลูก เคยล่วงเกินหรืออะไรไปขออโหสิกรรมให้ด้วย

โอเคค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าหัวใจมันเต้นช้าลงมากเนี่ยค่ะ

ความเหน็บหนาว แม่ไม่ต้องฝืนนะแม่ขอให้ไปดี
เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากครับของคนหนึ่งคนที่จะต้องพูดกับผู้มีพระคุณ

คือต้องจำใจลาแม่

ไม่มีโอกาสได้ไปมาบอกใกล้
ได้มาเห็นหน้าหรือแม้แต่จะจับมือแม่

หอผู้ป่วยโควิดสิบเก้าของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านศรีลม
เมื่อคุณป้าผู้ป่วยเตียงเก้าของหอผู้ป่วยนี้ครับ

คือวัดชีพจรแทบจะไม่ได้แล้วล่ะครับ
พยาบาลจำเป็นต้องโทรหาญาติตามหน้าที่ครับ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในการต่อสายเพื่อแจ้งข่าว

หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วได้ยินแล้วน้ำตาไหลครับนะครับ

ที่ช่วยทำหน้าที่สำคัญนี้อย่างน้อยนะฮะ
คนไข้ก็ไม่จากไปอย่างเดียวใด

โควิดสิบเก้า ผมว่ามันร้ายที่สุดตอนนี้แหละ

ไม่มีโอกาสได้รู้ไม่มีโอกาสได้ล่ำลา
บางทีถ้าโชคดีหายออกมา
ไม่ได้เจอคนที่เรารักแล้วครับค่ะ

โควิดที่ว่าระบาดนะ
มันยังไม่เท่าร้ายเท่าเราไม่มีตังค์สักบาทในกระเป๋า